เพราะว่าพัทธลุงก็ยังคงน่าเป็นห่วงน้ำจากเทือกเขาบรรทัศน์
ยังคงไหลลงมาท่วมหลายพื้นที่ในจังหวัด
แล้วก็พัทธลุงมีคนพลัดตกน้ำตกคลองเสียชีวิตด้วยนะครับ
ส่วนฝนยังคงมีตกลงมาซ้ำตลอดทั้งคืน
ชาวบ้านต้องใช้ชีวิตอยู่กับน้ำท่วมมานานสามวันแล้ว

เพราะว่ากังวลกับน้ำที่อาจจะเป็นน้ำป่าไหลหลัก

แล้วก็กลัวว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้น
ดังนั้นติดตามได้จากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทอง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราครับ
ครอบครัวนี้ต้องใช้ชีวิตอยู่กับน้ำท่วมเป็นคืนที่สาม
ท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำเทลงมาไม่หยุด
หลังน้ำจากทะเลไหลเข้าท่วมภายในบ้านอย่างรวดเร็ว
ระดับน้ำไม่มีทีท่าลดลง แต่กลับเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง

พอนอนอย่างนี้เพราะระดับน้ำวันนี้ไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่
เห็นเขาบอกก็ดูข่าวอยู่ประจำ
ชาวบ้านหลายครอบครัวตัดสินใจอพยพไปอยู่บนที่สูงเพื่อความปลอดภัย
ส่วนชาวบ้านที่ยังไม่อพยพไปไหน

และเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
สังเกตระดับน้ำตลอดทั้งคืน
เรื่องการหุงหาอาหารมันก็ลำบาก
แล้วกัน ไม่ได้ทำมาหากินอีกก็ลำบาก
ก็ค้าขายครับไปเปิดร้านอาหารแผงลอยชายทะเลลำปำ ร้านอาหารน้องปอปุย ครับ ก็ท่วมเหมือนกันที่ร้านก็ท่วมไม่รู้จะเสียหายเท่าไหร่ยังยังไม่รู้
กันครับ ส่วนเรื่องอาหารการกิน

เน้นอาหารที่ทานง่ายๆ สะดวก
และเพียงพอต่อจำนวนสมาชิกภายในบ้าน
ชาวบ้านจะซื้อไข่ไก่ อาหารแห้ง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและปลากระป๋องไปตุนไว้
ประทังชีวิตจนกว่าสถานการณ์น้ำจะคลี่คลาย
ข้าวของเครื่องใช้จำนวนมากที่อพยพไม่ทันก็ต้องเสียหายไปกับน้ำอย่างเลี่ยงไม่ได้
ชาวบ้านได้แต่ทำใจ เพราะที่แห่งนี้ถูกน้ำท่วมซ้ำทุกปี
เนื่องจากเป็นพื้นที่ราบลุ่มริมฝั่งทะเล
การหาวิธีที่จะผันน้ำออกสู่ทะเลและกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว
จึงน่าจะเป็นสิ่งที่ชาวบ้านต้องการมากที่สุดในขณะนี้
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน